เรื่องที่สุดยอดกว่านี้ก็มีคุณผู้ชมค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดบรรยากาศสนามแข่งรถ

ยอดเลยนะครับ เรียกได้ว่า โมโต จี พี ยังต้องหนี วาเลนติโนรัสซี่ยังอาย เอฟ วัน นี่ต้องชิดซ้าย เมื่อเจอกับการแข่งขันวิ่งควายเหล็กไทยแลนด์ โอ้โห สุดยอดสุดยอด นี่คือการแข่งขันรถไถนาทางเลนนะคะของชาวชุมชนคุ้ง
วารีค่ะกิจกรรมสุดมันที่จัดขึ้นบริเวณทุ่งนาบ้านยางโทนตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกจ้า

เขาจัดกันมาแทบทุกปีนะ

ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์เขาบอกแบบนี้ก็มีชาวบ้านทั้ง
บ้านยางโทนแล้วก็บ้านแขก

แขกมาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้

ก็คือประเภทการแข่งขันแบบภายใน
ที่ไม่มีการดัดแปลงและตกแต่งเครื่องยนต์

กับประเภทประชาชนทั่วไปหรือมืออาชีพไปดูภาพ

การแข่งขันแบบเต็มกันหน่อยค่ะ

นี่แต่ละคนไม่ธรรมดาเลยนะครับเครื่องยนต์เนี่ย
โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายจริงแต่ละคน

เหรอทำไมชอบขโมยโอ้โห

ซิ่งแรงแซงโค้งโคนเคินกระจุยกระจาย
คนที่ยืนเชียร์หน้าดำหน้าแดงกันหมดเลยค่ะคุณ
อะไรจะขนาดนั้นหน้าดำหน้าแดงเลยนะ

และสุดท้ายผู้ที่เข้าเส้นชัย
นั่นก็คือสีแดง
ปัดโคนแตกเลยอะจริงโอ้โหใครจะไป
ตามทันนะสุดยอดจริงนะคะการแข่งขันนี้ก็จัดขึ้นเพื่อสร้างเสริมความสมัครสมานสามัคคี
พร้อมชิงเงินรางวัลถ้วยเกียรติยศค่ะเพื่อนำรายได้ไปพัฒนาชุมชน
ซึ่งรถไถนาแบบนี้นะคะชาวบ้านเนี่ยเขามีแทบทุกหลังคาเรือนเลย
พอว่างก็จะนำมาแข่งขันกันแบบนี้เป็นประจำอย่างที่คุณชนะบอกนี่แหละ
ก็ถือว่ามันเป็นความสนุกสนานของชาวพิศนุโลกในช่วงนี้นะคะที่เขาจะมาแข่งขันกัน
บอกเลยนะทั้งสองท่านนะงานแข่งงานนี้มีครบจริงทั้งความมันแล้วก็เรื่องของการแข่งขันกองเชียร์ก็มี
ขาดอยู่อย่างเดียว คือ
ดิฉันเหมาะไหม เป็นพริตตี้รถไถเหรอ ดิฉันต้องทำอะไรถือธงอย่างเงี้ยเหรอ อยากลองไหมล่ะพริตตี้รถไถ ไม่ต้องทำอะไรเลยไปยืนหน้าดำหน้าแดงอยู่ตรงตรงถนนตรงทาง
แข่งเนี่ย ปื๊ดเรียบร้อย เออ เออนั่นแหละปาดโคลน คุณจะสวยมากเลยนะ แล้วเวลารถดิฟ ก็คือจะอย่างนี้ ต้องสตรอง แล้วขึ้นมา สวยทะลุโคลน คนอะไร เอาไม่

สนุกสนานกับกิจกรรมนะครับสนุก